พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่บุรีรำนะคะ
เป็นนายทหารเรือค่ะขับรถผ่านหน้าวัด
แล้วอยู่เขาหักหลบกระทันหัน
ทำให้ไปชนเสาไฟฟ้าหักมาสามท่อน

เขาบอกว่าผมเห็นผู้หญิงผมยาวชุดขาวยืนอยู่กลางถนน

เวลากลางคืนสภาพรถยับเยินเลยค่ะ
กระบะสี่ประตูทะเบียนกไก่ททหารหกหนึ่งเก้าบุรีรำ
เป็นของจาตรีพัฒนภงนะคะอายุ ยี่สิบสาม ปี
ทหารเรือที่จังหวัดสมุทรปราการ

โอ้โหรถเนี่ยพังยับเยินอาจติดกับเสาไฟฟ้าเลย
เสาไฟล้มหักออกมาเป็นสามท่อน
เพราะดีค่ะจาตรีพัฒนภงไม่ได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าถุงลมนิรภัยทำงาน
อุบัติเหตุเกิดตอนตีห้านะคะ
บนถนนสายบ้านสี่เหลี่ยมเจริญสุขหน้าวัดบ้านสี่เหลี่ยม
เสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายหลายต้นอยู่ค่ะ
จาตรีพัฒนภงเล่าให้ฟังบอกว่า
เขากลับมาเยี่ยมครอบครัวช่วงปีใหม่
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถไปหาเพื่อนที่อำเภอนางรอง

กำลังจะกลับบ้านที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ

ฟังเขาเล่าหน่อยดีกว่าเขาเห็นอะไร

ไม่ได้เห็นหน้าเขาเขาเห็นหน้าไหมหันหน้ามาหาทางพี่ขับมาไหม

เหมือนเห็นคนแล้วผมก็หักลงนะครับ
หักลงเลยใส่ชุดสีอะไรครับ
ถามแรกที่นักข่าวเราอยากรู้ก็คือ สวยไหมพี่ แต่เขาไม่เห็น

เขาก็เลยรีบหักหลบนะคะเขาบอกเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาว
เขาบอกว่าที่เขาปลอดภัยน่าจะเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่เมาส์
เจ้าอาวาสวัดบ้านสี่เหลี่ยมที่มรณภาพไปแล้ว
ชาวบ้านเนี่ยเคารพนับถือคุ้มครองกันเยอะนะคะ
ด้านตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติก็มีการเป่าวัดระดับแอลกอฮอล์
คือต้องบอกว่าเป็นมาตรการปกติเวลาเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ต้องตรวจแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่
ซึ่งจาตรีพัฒนพงศ์มีระดับแอลกอฮอล์ในร่างกายอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

กฎหมายกำหนดให้แค่ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ก็เลยต้องนำตัวไปที่สพเฉลิมพระเกียรติดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
สุดท้ายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้หญิงที่มายืนขวางหน้ารถเนี่ย

เป็นคนหรือเป็น ผีหรือเขาเมา